มาดูชาวบ้านที่ชนบุรีหน่อยค่ะ
เขาเผาพริกเผาเกลือสาบแช่ง
ที่ทำแบบนี้เขาโกรธเขาแค้นใคร
ในทุนค่ะในทุนเข้ามาฮุบที่ดิน
ที่มันเป็นพื้นที่ป่าไม้ธรรมชาติ

ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ ข้า
เจ้า ชาวบ้านในตำบลนาจอมเทียน

ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุง
แล้วก็ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ก็ทำพิธีเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งกลุ่มในทุน
ลักลอบเข้ามาแพ่วถางป่า
ซึ่งเป็นป่าไม้ธรรมชาติบริเวณเขามะละกอตำบลนาจอมเทียน
รวมพื้นที่ตรงนั้นยี่สิบกว่าไร่
เพื่อที่จะฮุบที่ดินตรงนี้มาเป็นของส่วนตัวของนายทุน
โดยนายปวิรวีประหลัดอาวุโสอำเภอสัตหีบ

มีนายทุนเข้ามาลักลอบยึดครองที่ดินบริเวณเขามะละกอ
ตรงนี้เป็นเขตเชื่อมต่อสองตำบลของสองอำเภอในจังหวัดชนบุรี
แล้วชาวบ้านเองเขาก็คอยเป็นหูเป็นตานะ
อดส่องเห็นอะไรผิดปกติก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่
เคยนำไปสู่การจับกลุ่มมาแล้ว
แต่มันยังมีการลักลอบทำผิดเรื่อยมาค่ะ

มารวมตัวกันแล้วก็เอาป้ายมาติด
เพื่อแสดงสัญลักษณ์แนวป่าธรรมชาติ
ฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมาย
ความผิดก็คือจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
ปากของผมคลองถมไม่มีขายชูป้ายกันแบบนี้นะคะ
กิจกรรมครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
รวมถึงสถานศึกษาด้วยมีน้องนักเรียน

ร่วมกิจกรรมเพื่อเป็นการสร้างสำนึกให้รักธรรมชาติ